อันนี้เรียกว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าสุดดราม่ากันเลยทีเดียว
มีคนพูดถึงเยอะมากค่ะเพราะว่าผู้ปกครองท่านหนึ่งเนี่ยมีการแชร์
เรียกว่าเป็นการบ้านของเด็กนักเรียนปสี่ละค่ะ
คือเขาอ่านโจทย์ปั๊บถึงกับต้องเอามาแชร์ให้ชาวเน็ตเนี่ยได้
ได้เห็นแล้วได้ดูไปพร้อมกันจริงเพราะว่ายากมากนะคะ
เป็นคำถามอย่างนี้ ให้คุณแม่แม่มดลองตอบ
คุณผู้ชมฟังไปด้วยกันนะคะการบ้านดังกล่าวเนี่ยค่ะเป็นภาษาอังกฤษ
แล้วก็ถามว่าส่วนประกอบใดที่เป็นแผ่นบางอยู่นอกกระดูกกระโหลกศีรษะ
ไม่รู้สิบ้าหรือเปล่าเด็กชั้นอะไร
ปสี่มีคำตอบให้พี่เลือกค่ะมีสามข้อด้วยกัน
อันนี้ไม่ได้มีคำแปลที่เราแปลไว้ให้นะคะเยื่อหุ้มกระดูกนะข้อที่หนึ่ง
พี่ลองตอบก่อนคุณผู้ชมลองทายไปด้วยกัน คำถามพี่เมย์ถามว่าอะไรนะคะ
คำถามถามว่าส่วนประกอบใดที่เป็นแผ่นบางอยู่นอกกระดูกกระโหลกศีรษะ
เพราะว่ามันเป็นศัพท์ทางการแพทย์เนาะเยื่อหุ้มกระดูกค่ะ

พี่มดตอบว่าข้อหนึ่งคุณผู้ชมตอบว่าข้ออะไรคะ
เราจะให้เฉลยคำตอบไปพร้อมกัน

ตอบว่า ฉันเหรอ

เราก็จะไม่รู้ว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษหนึ่ง สอง สามนั้นคืออะไร
ถูกต้องไหมคะ ใช่ มันไม่ใช่ศัพท์แบบทั่วไปที่ ต้อง

บอกว่าเนี่ยการบ้านของปสี่อย่างนี้ค่ะ

น่าจะเป็นเยื่อหรือเปล่า อยู่นอกกระโหลกศีรษะ
ผัวเก่าเป็นหมอ ไม่ไม่ให้ผัวให้ให้มี

ไม่พอตอนอยู่ด้วยกันมันซึมซับไงแม่

มดออกมดดำคือหมอปลาเหรอลูก

หมอเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ชื่อปลาค่ะพี่

บอกว่าโอ้โหนี่มันยากมากจริงนี่มันเป็นศัพท์เฉพาะทางการแพทย์นะ
ปลพ่อหมอหลวงเมืองทิพย์เรียนอังกฤษตอนปห้า
แต่นี่ข้อ ของปริญญาปีสองแล้วต้องเป็นหมอด้วย
ต้องเรียนกายภาพ ตอนป .สี่ เราเรียนภาษาอังกฤษหมวดหมู่เรื่องอะไรอะ
ปสี่อะ ไม่ถึงเนอะ ยังไม่ยังไม่ยังไม่ถึง เนี่ย Past tense โอ้ยัง อันนี้บอกว่า เรียนป ห้า นี่ยังเรียนคำศัพท์กันอยู่เลยอะ

ครูไปเอาข้อสอบมาจากไหน ส่วนมากปสี่ปห้าก็จะเป็นสิ่งของพวกแบบเรียงเรียกชื่อของอยู่

เดี๋ยวอันนี้
ใช่แค่นั้นแหละ I am teacher I am teacher.
อันนี้ต้องแบบเรียนกายวิพากษ์คิดอนาโตปีนักเรียนแพทย์ชั้นปีสองนะคะเป็นคำศัพท์แบบนั้น
แต่มันมีอย่างนี้นะครูบางคนที่เคยคุยเขาบอกว่าในหนึ่งข้อสอบเนี่ยมันจะมีข้อประหลาดมาให้ข้อหนึ่ง
เพื่อทดสอบคนที่มีความรู้เกินเกินขีดที่ตัวเองอยู่อะค่ะก็จะเจอคนคนนั้นว่าเป็นคนที่หาหาข้อมูลหรือหาความรู้ นอกเหนือไป แต่นี่ปสี่
แต่มันไม่ได้อันนี้มันไกลมาก ถ้าเขียนคำแปลไว้ให้ด้วยอาจจะยังพอ สุ่มเดาๆอันนี้มีแต่ภาษาอังกฤษแล้วเป็นศัพท์แบบ ยังพอสุ่ม
แล้วไม่มีรากศัพท์ด้วยนะ ศัพท์เฉพาะ ศัพท์เฉพาะทางแม่ นี่ในนี้คุณผู้ชมตอบข้อสองกันเต็มเลยไม่มีใครตอบข้อหนึ่งเลย
เพราะว่ามันเป็นแบบมีอะไรเกี่ยวกับกระดูกกระดูกอะคำว่า bone ยังพอเข้าใจได้ว่าแปลว่ากระดูกถูกไหมคะอันแรกนี่ไม่รู้เลย หรืออย่าง
ไม่มีข้อดีเหรอคะเขาบอกอย่างนี้ถูกทุกข้อถูกทุกข้อ
หรืออาจจะครูอยากให้เด็กเดาไหมว่า มีโบไม่ใช่เนอะไม่รู้จะแก้ตัว สิใช่ ข่าวใส่ไข่
สดใหม่ให้เยอะ